คุณผู้ชมขาบอกเลยข่าวเมาส์ข่าวลือ
อะไรที่เล่าเรื่องคนอื่นมันสนุกปากกันเหลือเกิน
โดยเฉพาะพี่ปุ้ยพี่มนต์วันพิธีกรคนเก่งของเรา

ข้างหนึ่งมันดูมันปนมันเป็นอะไรหรือเปล่า

อะมาเคลียร์กันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะหลังจากที่ตาของพี่ปุ้ยเนี่ยดูไม่เท่ากันจริง
ตาข้างขวาคือมันมีลักษณะตาโปนขึ้นมา
เหล่าชาวเน็ตก็เมาส์ก็ลือกันไปนะครับ
บอกว่าศัยกรรมทำพิษแหละอะไรอย่างนี้นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะพี่ปุ้ยก็ได้โพสต์อธิบายเอาไว้แบบร่ายยาว

บอกว่าเป็นความผิดปกติที่เกิดจากอาการป่วยไทรอยด์เป็นพิษขึ้นตา
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าศัลยกรรมค่ะ

บันเทิงไทยรัฐขอสัมภาษณ์จากปากพี่ปุ้ยเลย
ปุ้ยบอกว่ามีอาการผิดปกติตั้งแต่ช่วงปลายปีหกสองแล้วพี่แจ๊ค
แล้วก็เพิ่งมาทราบเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บางคนก็คอมเมนต์ด้านลบนะเอาจริง
บอกว่าพี่ปุ้ยเนี่ยทำศัลยกรรมจนหน้าเปลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรยังไง

ใช่ค่ะพี่ปุ้ยก็เลยตัดสินใจออกมาโพสต์
ธิบายเพื่อไม่ให้คนเข้าใจผิด
ไปฟังแม่ปุ้ยเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ

เกี่ยวกับว่าพี่ปุ้ยทำศัลยกรรมแล้วเขาใช้คำว่าหน้าเสียโฉม
พี่ปุ้ยก็เลยต้องเอาบันทึกนี้มาเผยแพร่
เพื่อประโยชน์และเพื่อความไม่เข้าใจผิด
ดูแลรักษากันจนกระทั่งตอนนี้จากเป็นพิษสูงสุด
เราก็ปรับยามาเรื่อยจนจนตอนแรกไปต่ำสุด
ซึ่งมันก็ยังไม่ได้ต่ำสุดมันก็ยังมันก็ยังผิดอยู่ดี
ก็ตอนนี้รักษามาอยู่ตรงกลาง
ไม่ว่าไทรอยด์ต่อให้ไม่ปกติไม่ว่าจะสูงหรือต่ำอะค่ะ

ตอนนี้อยู่ตรงกลางมาได้เดือนหนึ่ง
เรายังควบคุมไทรอยด์ให้อยู่ในภาวะปกติ
แล้วก็พบคุณหมอบ่อยตรวจเลือด
แล้วก็ทานยาอยู่เป็นประจำค่ะ
เราก็จะมีผลดีขึ้นมากที่สุดในอีกสามเดือนข้างหน้า
สำหรับหลายคนที่ยังไม่ทันตั้งตัว
เราคิดว่าตัวเองเนี่ยมีอาการเบื้องต้นแบบพี่ปุ้ยอะค่ะ
ก็อยากจะให้ตรวจเลือดเลยให้หาไทรอยด์เลย

แต่เนิ่นมันจะได้ไม่มีผลขึ้นตาแบบพี่
สังเกตอาการตัวเองนะคุณผู้ชมนะ

ใครที่ไปเมาส์ไปลือพี่ปุ้ยผิดก็เข้าใจสมัยด้วย
นะจ๊ะ อันนี้เป็นความรู้นะว่าไทรอยด์ต้องรักษาตัวเอง